ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยต้องบอกว่าโหดเหลือเกินอะไรจะขนาดนั้น
หน้าหมู่บ้านแห่งหนึ่งลูกบ้านหัวร้อนเหลือเกินถือไม้เบสบอล
ไปกระหน่ำฟาดรอปภแบบไม่ยั้งนะฮะ
ถึงขั้นกระโหลกยุบแขนหักอาการสาหัส
เอาไม่เชื่อไปดูกล้องวงจรปิดที่หน้าป้อมยามนะฮะ
เป็นยังไง คือ คือเรานับครั้งให้เลยนะฮะ
ครั้งอะแล้วฟาดแบบเงื้อสุดมืออะ

กล้องวงจรปิดที่ป้อมรอปภหน้าหมู่บ้านแห่งหนึ่ง

เขตคลองสามวากรุงเทพ

จะลงมาช่วยก็อาจจะไม่กล้า
หรืออาจจะเห็นว่ามีบรรดารอปภแถวนั้นก็มีอยู่

นี่เราไล่ให้หมดแล้วนะฮะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะฮะ
แล้วผู้ชายคนนี้ทำไมถึงลงมือทำร้ายเขาแบบนี้นะครับ

เดี๋ยวท่านผู้ชมรอฟังนะครับ
ฟาดเขาไม่ยั้งเนี่ยด้วยไม้เบสบอลนี่นะฮะ

ยังตะโกนชี้หน้าด่าทอเขาอีก
โอ้โหอะไรจะเครียดแค้นอะไรกันขนาดนั้น
ทำร้ายเขาจนหนับนี่มีถีบทิ้งท้ายอีกเห็นไหม
แล้วดูหน้าคือรู้เลยว่าแบบด่าไปด้วยตีไปด้วยฟาดไปด้วยแบบไม่แคร์เลยอะ
นี่แล้วก็เดินไปยังมีอีกยังมีทิ้งอยู่
ตอนจะเดินไปเห็นไหมฮะตะโกนโหกเวกโหกเวกโวยวาย
แล้วเดินกลับเข้าหมู่บ้านไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เขาเดินเดินออกมานะฮะแล้วเดินกลับเข้าไปนะฮะไม่ได้นั่งรถคันไหนมานะ
อยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้อยู่แล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
เป็นช่วงเช้าที่รถเนี่ยกำลังผ่านเข้าออกกันอยู่พอดี
หัวหน้ารอปภที่ถูกทำร้ายเนี่ยกระโหลกศีรษะยุบแขนหักอาการสาหัส
ตอนนี้ยังไม่ได้สตินะครับทุกผู้ชมครับ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับ
ได้คุยกับรอปภที่อยู่ในเหตุการณ์นะฮะ ชื่อวาทินสุดตาอายุสี่สิบห้าปี
พี่วาทินเนี่ยบอกว่าคนเจ็บเนี่ยเป็นหัวหน้ารอปภ
ชื่อไมตรีคำสิงนอกอายุสามสิบปี
ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยไมตรีคนเจ็บกำลังนั่งจดสมุดรายงานอยู่ในป้อม
อยู่ลูกบ้านเนี่ยแหละคือผู้ชายคนก่อเหตุเนี่ย
เดินมาพร้อมกับไม้เบสบอลในมือมาถึงนี่
กระหน่ำฟาดหัวเขาแบบไม่ยั้งเลยนะฮะ

แล้วตะโกนโวยวาย เท่าที่จับใจความได้คือบอกมาด่ากูทำไม
ตอนนั้นไมตรีหัวหน้ารอปภเนี่ยเขานั่งหันหลังอยู่ด้วย
เขาไม่ทันตั้งตัวนี่คราบเลือดติดที่สมุดอยู่เห็นไหม ค่ะ
โอ้โหเขากำลังจดสมุดรายงานของป้อมรอปภอยู่ คือไม้เบสบอลคุณรัชพร
มันแข็งแล้วมันก็หนามากแล้วมันก็หนักด้วยนะคะบอกก่อน
โดนทีเดียวก็มึนแล้วฮะ นี่ฟาดไปสิบสี่ทีฮะ ใช่ค่ะ โอ้ย
ตอนนั้นทาง พี่วาทินบอกผมเองก็ตกใจทำอะไรไม่ถูก ได้แต่ยกมือไหว้
ขอร้องคนก่อเหตุให้หยุดตี จนเขาหยุดนั่นแหละ นี่ฮะ
แต่กว่าจะหยุดก็สิบสี่ทีเน้นเน้นไปเลยอะ แล้วก่อนจะไปเนี่ย
ยังถีบประตูป้อมอีกทีนึง อ๋อที่ถีบเมื่อกี้นี่คือประตูป้อม
ถีบประตูป้อมรอปภถึงเดินกลับเข้าบ้านไป แล้วก็มีลูกบ้านอะ
ที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาก็มาช่วยเหลือนำตัวหัวหน้ารอปภ.
ไปส่งโรงพยาบาล ค่ะ แล้วก็แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบที่เกิดเหตุกัน
คือทางพี่วาทินที่เป็นรอปภเนี่ยยืนยันว่าทีมงานรอปภ.
ที่ทำงานที่หมู่บ้านแห่งนี้ไม่เคยมีปัญหากับลูกบ้านผู้ชายคนนี้เลยนะครับ
ค่ะ นี่ทำงานกันมาเนี่ยสี่ปีที่หมู่บ้านแห่งนี้เนี่ย
คนเจ็บเนี่ยหัวหน้ารอปภเขาก็อัธยาศัยดีพูดจาภัยร้อ
ลูกบ้านหลายคนเขาก็ รักชื่นชอบดีเอาขนมเอาของขวัญมาให้กันเป็นประจำ
ไม่รู้เหมือนกันว่าผู้ชายคนนี้ไปโกรธเคืองเรื่องอะไรมา อยู่ดีๆมาตะโกนบอกมาด่ากูทำไม
นี่ฮะ ก็เลยอยากให้ตำรวจเนี่ยไปจับกลุ่มตัวมามาดำเนินคดีให้ได้
เพราะพฤติกรรมเนี่ยมันโหดเยี่ยมมากตีไม่ยั้งแบบนี้เนี่ย
มันน่าจะถึงขั้นหวังจะเอาชีวิตเขาเลย
เขาร้องออกมาเหมือนคนบ้าเขาพูดว่ามึงด่ากูเหรอไอ้มึงด่ากูเหรอ
มึงไม่ชอบหรือคนรวยมึงเบื่อคนรวยหรือกูไม่ได้รวย ครับ
ก็ฟาดเอาฟาดเอาเดี๋ยวเขาก็ ผมก็ยกมือไหว้เขาขอขอเถอะครับพี่
อย่าไปทำเขาเลยเขาอีกเลยเขาเจ็บมากพอแล้วผมว่าอย่างนี้ครับ
ผมว่าคนมีสตินะ อืมมีสติ แล้วผมก็คิดว่าเขาคงไต่ตองไว้ก่อนแล้วด้วย
ไม่งั้นเขาจะถือไม้เบสบอลมา อืมครับ เขาตีทำร้ายไปประมาณกี่ทีครับ
ประมาณเป็นสิบเลย เท่าที่ดูจากกล้องวงจรปิดนับดูเนี่ยสิบสี่สิบสิบสิบสี่ทีนะ สิบสี่ที
มแรงเลยอะ ผมดูผมว่ากะเอาให้ตายเลยอะ ครับ แล้ว ครับ
สำหรับอาการของนายไมตรีตอนนี้นะครับอาการสาหัสนะครับ
โหลกศีรษะยุบแขนหักทั้งสองข้างนะครับ ยังอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู นะฮะ
ยังไม่สามารถพูดคุยตอบโต้อะไรได้ยังไม่มีสติเลยนะครับ
ล่าสุดนะครับทุกผู้ชมครับมีรายงานว่าพ่อและพี่สาวของผู้ชายคนนี้
ได้ติดต่อไปยังญาติของรอปภคนเจ็บ บอกว่าพร้อมรับผิดชอบทุกอย่าง ค่ะ
แล้วก็เดินทางไปเยี่ยมที่โรงพยาบาล พ่อของคนก่อเหตุ
อ้างกับญาติของคนเจ็บ บอกว่าคนก่อเหตุเนี่ยที่เป็นลูกชายเนี่ย
เรียนจบปริญญาตรีมาหลายปีแล้วคุณรัชพร ค่ะแล้วยังไงคะ
ยังไม่มีงานทำ ลูกชายก็เลยเครียด และยังไงคะ
พอเครียดแล้วก็ต่อด้วยการเป็นโรคซึมเศร้า แล้วยังไงคะ
ส่วนสาเหตุที่ลูกไปฟาดรอปภแบบนี้พ่อบอกพ่อยังไม่ได้ถามเหมือนกัน
ส่วนตำรวจสอนอคันนายาวเราสอบถามไปล่าสุดนะฮะ ค่ะ
เผื่อพี่ตำรวจจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมก็บอกมาได้ทันทีเลยนะฮะ
เราจะได้บอกกับท่านผู้ชมในช่วงเวลานี้ใช่
ได้ไม่ต้องข้ามวันแต่ว่าล่าสุดเนี่ยบอกกำลังตรวจสอบข้อเท็จจริงอยู่
ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย คือผมว่าคดีนี้ตำรวจดำเนินคดีได้เลยนะ
ค่ะ ข้อหาเนี่ย ตามภาพในกล้องวงจรปิดมันเป็นหลักฐานที่
ที่ชัดเจนอยู่แล้วค่ะว่าลงมือขนาดนี้ใช่ไหมอืม
บ้านก็อยู่ตรงไหนก็รู้อยู่แล้ว ใช่ค่ะ
เพราะว่าคนเจ็บเองเนี่ยเขายังไม่ได้สติเขาอยู่ในห้องไอซียู
ก็กระโหลกยุบขนาดนั้นอะ แล้วไม่รู้ว่าญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนรอปภของเขา
หรือว่าทางหมู่บ้านเนี่ยมีใครไปแจ้งความแทนเขาหรือยังอืม
โอ้โหอย่างนี้มันเกินไปอะ แต่อยากบอกแบบนี้จริงนะคะว่าคืออาการป่วยมันมันไม่ใช่สาเหตุนะ
ที่ที่ที่คนคนหนึ่งจะไปทำร้ายอีกคนนึงได้ค่ะครอบครัวต้องดูแล
ถ้ารู้ว่าคนในครอบครัวคุณไม่สบายป่วยเป็นจิตเวทมีอาการทางจิตซึมเศร้าหรืออะไรก็ตาม
อันนั้นเป็นความรับผิดชอบของครอบครัวแล้วนะคะที่ต้องคอยดูแลอย่างใกล้ชิด
อ้างได้ฮะอ้างได้หมดแหละก็ถึงเวลาก็ไปรักษาก่อนแล้วก็มารับโทษ